นี่สิมาลองทอดใบบักม่วงเบิงจ้า
รสชาติมันจะออกเฟื่อนๆขมๆเด้อจ้าทุกคน
เคยกินไหมยอดอ่อนใบมะม่วง
เอ้ยเอานี้ผมว่าผมเคยทานไอ้ยอดอ่อนใบมะม่วงแต่ทานกับขนมจีน
แต่ว่าคุณเบลล่าวิถีไทยเนี่ยนะคะเธอนำยอดอ่อนใบมะม่วงเนี่ย
มาทอดกรอบทอดในน้ำมันร้อนน้ำมันใหม่
กันไป นะแต่ว่าก็เป็นรสชาติที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันใครอยู่ว่าง ครับ
ลองดูซิเงยหน้าขึ้นมองดูต้นมะม่วงที่บ้าน

แล้วอะเด็ดปั๊บยางหยดเข้าตา
โอ้โห
เออมันก็มาคู่กันนะกับมะม่ว
เด็ดแล้วอุ้ย มด
มดแดงหล่นใส่ โอ้ทั้งรังด้วยนะ
เอออะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีของอาหารพื้นบ้าน
ซึ่งคุณเบลล่านี่นะคะเธอก็เป็น content creator ใน TikTok
ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารการกินโดยเฉพาะเมนูของชาวอีสานนะ
ก็เรียกได้ว่ามีเมนูน่าสนใจมากมายลองไปติดตามเพิ่มเติมได้นะคะ
ใน ติ๊กต็อก เบลล่าเบลสองสองค่ะ